มิจฉาชีพมาปลอมเป็นลูกศิษย์แล้วบอกว่าเคยเรียนกับครู
ใช่ฮะท้ายที่สุดแล้วมาขอเงินครูเพราะว่าบอกว่าตัวเองจะไปบวช
ใช่ครับกรณีแบบนี้นะครับก็เลยต้องเตือนกัน
ย้ำเตือนกันอีกครั้งเพราะว่าตอนนี้นะครับ
คือเมื่อวานเราเล่าเรื่องนี้ไปแล้วรอบหนึ่ง
แต่ปรากฏว่ามีผู้เสียหายอีกคนนึงเขาเข้าแจ้งความแล้วเหมือนกัน
เพราะตกเป็นเหยื่อในลักษณะแบบนี้นะครับ
เปี่ยมคุ้มวัยแปดสิบปีผู้เสียหาย
คุณยายประนอมเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา

ได้มีผู้ชายใส่เสื้อลายเข้ามาบอกว่า
เป็นลูกศิษย์ของนายนบรงเนียมพลอย
หรือว่าครูนรงค์เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน
คุณยายประนอมจริงไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนะ

คุณครูทำบุญกันไหมนะฮะ

อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้ไปหลอกลวง

คือผู้ชายคนนี้มาบอกว่าเป็นลูกศิษย

หรือว่าครูนรงเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน
โดยบอกว่าทำงานเป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลประมาธิบดี
พร้อมกับให้ดูรูปในมือถือ

แล้วก็ใช้วิธีการบอกกับคุณยายประนอม
บอกว่าผมมาเอาเงินที่ครูนรงค์ฝากไว้
ครูนรงฝากไว้ให้ผมหรือเปล่าคุณยาย

ซึ่งคุณยายก็คิดไปคิดมา
ตามปกติแล้วจะมีคนนำเงินค่าจอดรถมาฝากให้กับครูนรงเสมอ
แต่คุณยายบอกว่าเดี๋ยวยายต้องถามลูกสาวยายก่อนนะ
ว่ามีคนมาฝากเงินไว้ให้เธอหรือเปล่า
ผู้ชายเสื้อลายก็เลยขอเบอร์มือถือลูกสาวของคุณยาย
แล้วก็โทรไปหาลูกสาวคุณยายเองเลย
โดยคุณยายก็บอกว่าคุณยายก็ไม่รู้ว่าผู้ชายเสื้อลายคุยอะไรกับลูกสาวของยาย
ก่อนที่ชายเสื้อลายจะแบร์มือส่งสัญญาณ
เหมือนเหมือนกลางมือเลขห้า ห้า บอก
บอกคุณยาย ห้าพัน ครับ ห้าพัน ที่คุณยายต้องให้ผม
แล้วผู้ชายเสื้อลายก็บอกว่าใช่ครับ ห้าพัน นี่แหละครับ
แล้วคุณยายก็เลยหยิบเงินให้ไป
จากนั้นไอ้ชายเสื้อลายก็รีบออกจากร้านไปทันที
คุณยายก็เลยโทรกลับไปหาลูกสาว
ลูกสาวบอกไม่ได้คุยกันแบบนั้นนะแม่

คือที่เขาชูเลขห้าเนี่ยฝั่งคุณยายก็คิดว่าเอาห้าพันเหรอเลยถามไป

เพราะว่าที่แรกอาจจะหวังห้าร้อยก็ได้ไง
แต่พอคุณยายเสนอมาแบบนี้ห้าพันก็ห้าพันก็เลยตามน้ำไปเลยค่ะ
ฟังเสียงคุณยายเล่าดีกว่าฮะ
เขาบอกว่าเขาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์
แล้วที่สิทธิ์สิทธิ์ในการผ่าอะไรเตียงอะไรอะ
ตัวเขาเขาบอกว่าเขาเป็นหมอ

แต่แต่งชุดชุดผ่าตัดอะเขียวอะ

แล้วป้าก็เลยบอกว่า
ให้มาเอาเงินที่นี่ค่าฝากรถ
แล้วจะไปจ่ายค่าเตียงให้อาจารย์
ก็บอกว่าต้องรีบด้วย อืม
จากเราคุยกับคุณยายประนอมแล้วนะครับ
ก็ต้องไปคุยกับคุณครูนรงค์
เพื่อนบ้านของคุณยายประนอมเนี่ยนะครับ
คุณครูนรงเปิดเผยว่าปัจจุบันคุณครู

ก็เกษียณอายุราชการมาได้สิบห้าปีแล้ว

มีผู้ชายอายุประมาณสามสิบกว่าปี

พร้อมกับแนะนำตัวว่าผมชื่อยุทธนาแก้วศรี
เป็นลูกศิษย์ที่ครูนรงค์เคยสอน

ครูนรงก็บอกว่าจำไม่ได้แล้ว

แล้วก็ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า

ครูเคยสอนผมจนผมได้ดิบได้ดี
ตอนนี้ผมเป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลประมาธิบดี
คุณครูนรงค์เองก็เลยบอก
แล้วก็ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกว่า
กำลังจะไปผ่าตัดไส้เลื่อนที่โรงพยาบาลประมาธิบดีพอดี
และได้จองเตียงไว้แล้วนะครับ

ถ้าคุณเป็นหมอครูกำลังจองเตียงไว้อยู่เลย
ครูเป็นไส้เลื่อนนะเดี๋ยวจะไปรักษาพอดีเลย
ผู้ชายคนนี้นะก็ยังบอกอีกว่า
ไม่ต้องจองครูเดี๋ยวผมดำเนินการให้เดี๋ยวผมจัดการให้

เคยรับปากไว้ว่าจะทำบุญไว้เมื่อบวชพระ
โดยจะเข้าพิธีบวชในอีกสองวันที่วัดหลวงพ่อโสธร
ต้องการให้ทำบุญซื้อผ้าไตรจีวรราคา เก้าพันหกร้อย บาท
เขาจึงให้เงินไปหนึ่งหมื่นบาทเพราะอยากร่วมทำบุญนะครับ
อกจากนี้ชายที่อ้างว่าชื่อนายยุทธนายังขอยืมเงินอีก หกพัน บาท
เขาจึงบอกว่าไม่ต้องยืมร่วมทำบุญเลยแล้วกัน

รับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นพลาดเอง
ไม่คิดว่าจะถูกคนอ้างว่าเป็นสิทธิ์มาหลอกลวง
เพราะสมัยที่เขาเป็นครูนั้นจะสอนนักเรียน
ไม่ให้เชื่ออะไรง่ายแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
จึงเชื่อนายยุทธนาที่ดูภายนอกนั้นดูดี
ทั้งการแต่งกายและคำพูดจนทำให้หลงเชื่อ
กระทั่งมาทราบข่าวครับว่ามีมิจฉาชีพตระเวน
ตามโรงเรียนต่างแล้วไปหลอกเงินครู
ให้ช่วยทำบุญเมื่อดูภาพพบว่าเป็นคนเดียวกัน
จึงอยากฝากบอกให้เลิกพฤติกรรมแบบนี้
และที่ผ่านมามีลูกศิษย์มาหาที่บ้าน

หลังเกิดเหตุนะครับผู้เสียหายทั้งสองคนได้ไปแจ้งความกับตำรวจสนหลักสองแล้วนะครับ ค่ะ
อกจากนี้ทีมข่าวยังพบว่านาย

จันกลัด ก็คือผู้ชายคนเดียวกับที่ชื่อยุทธนาแก้วศรีเนี่ยใช่ไหม
คนนี้คนนี้ค่ะคือเขาอ้างตัวว่าเขาชื่อยุทธนาและที่เขาไปหลอกคุณครูนรงไงคะ
แต่คือมีข้อมูลว่าเขาชื่อว่าชุติศรจันกลัด

คือตอนนี้มีเจ้าของหอพักที่เขาเคยไปเช่า
ไปแจ้งความแล้วด้วยบอกว่าเนี่ยนายชุติศรคนนี้มาเข้าพักแล้วก็ไม่ยอมจ่าย
รวมถึงทำทรัพย์สินในหอเสียหายเป็นเงินรวมกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
แล้วเรื่องนี้ค่ะทางผู้กำกับสนหลักสองเนี่ยนะ
เขาเมื่อวานเขาก็ตระเวนไปดูที่หอพักเลย
ปรากฏว่าก็ไม่เจอค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตำรวจบอกว่ามิจฉาชีพคนนี้เนี่ยนะก่อเหตุไปหลอกลวง
เคยไปก่อเหตุในร้านขายร้านขายของแล้วก็หลอกเงินจากร้านขายของชำไป ห้าพัน บาท
มีคนมาแจ้งความเหมือนกันโอ้ยนี่หลายคดีเลยนะคะ
ยังไงก็ตามตอนนี้ตำรวจก็กำลังออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา
แล้วถ้าเกิดไม่มาก็จะออกเป็นหมายจับต่อไปนะคะ นี่แหละนายชุติศรจันกลัดนั่นเองนะคะ ครับ